ไม่ได้มานะครับเพราะว่ารถเนี่ยเขาก็มีจำนวนจำ

เขายอมรับกันว่าตื้นตันใจจริงที่นะครับ

ของเขาจะกลับมาครับ คิดถึงท่านนะครับ ใช่ครับ คิดถึงอยาก นายกในดวงใจ ครับ กลับมาประเทศไทยครับ
ประเทศไทยครับ เพราะว่าแปดเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย

นี่คือกลุ่มคนเสื้อแดงจากกระนวลขอนแก่นครับ
รถออกตั้งหลายตั้งกี่ทุ่มฟ้ายังไม่มืดเลยมาแล้ว
นี่คือจุดนัดนะครับใกล้สวนรัชดานุสรเยื้องสารกลางจังหวัดขอนแก่น
ตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นายสุรินสุขแปรคนเสื้อแดง
เจ้าของฉายาคาราบาลดาวเทียมนำเพื่อนพ้องตะโกนนะครับ
นี่เขาตะโกนบอกว่ายังไงบ้างนักข่าวรายงานบอกว่า
นายกในดวงใจ ดีใจที่อดีตนายกทักษิณกลับมาช่วยประเทศนะฮะ
จนสามทุ่มสามทุ่มคนเสื้อแดงขอนแก่นนะครับก็มาจากหลายพื้นที่
มาขึ้นรถบัส ขึ้นรถบัสโดยสารนะครับแล้วก็รถตู้
มุ่งหน้ามาสนามบินนะครับท่ากาศยานานาชาติดอนเมือง
มีการติดป้ายไวนิวมีทงแดงต้อนรับกลับบ้าน
นายกในดวงใจรอรับรอต้อนรับอดีตนายกทักษิณชินวัตร
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันวดีตันติสิรินนะครับ
ท่านเป็นที่ปรึกษากลุ่มสตรียี่สิบจังหวัดภาคอีสาน
และเป็นอดีตแก่นำคนเสื้อแดงสตรีอีสานระบุว่า
จนถึงขณะนี้ชัดเจนแล้วว่าอดีตนายกทักษิณได้กลับสู่มาตุภูมิ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่านี่คือศักดิ์ศรีของผู้ที่ทำงาน
เพื่อประชาชนมาตลอดชีวิตครับ
แต่ณเวลานี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
เพราะว่ามันเป็นเรื่องศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีของท่าน
แล้วก็ยิ่งโดนฝ่ายตรงข้ามปรามาสว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเรื่องอีก
ตอนนี้แน่นอนค่ะท่านไม่เลื่อน
สำหรับคนเสื้อแดงจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เขามากันยังไงมารถที่เบิร์ตบอกไปนะครับ
รวมสิบคันได้ช่วงเช้ามืดนะครับ
เขาเมื่อกี้น้องไก๊รายงานมาแล้ว
เขาจะไปสมทบกันก่อนกับคนเสื้อแดงภาคกลางที่วังน้อยพระนครศรีอยุธยา

จัดขบวนแล้วเคลื่อนกันเคลื่อนกันเข้ามานะครับ
มุ่งหน้าท่ากาศยานชาติดอนเมืองคาดว่าขบวนนี้รวมแล้ว
อีสานด้วยกลางด้วย สามพัน คนโดยประมาณครับ ค่ะ
อีสานไปแล้วไปเหนือบ้างนะเจ้า
ไปดูเหนือตอนล่างค่ะที่กำแพงเพชรเดี๋ยวดูนะ
กลุ่มมวลชนเขาเนี่ยโอ้โหเขาต้องเอาเลิกเอาชัย
ก่อนจะขึ้นรถตู้เมื่อคืนนี้ค่ะ
เห็นไหม เขาต้องแบบ อ๋อ เรียกขวัญและกำลังใจ
รวมพลังกันก่อนจะขึ้นรถตู้
ไฟต้องมาอยู่แล้วพี่เบิร์ตนี่กลุ่มคนเสื้อแดงกำแพงเพชรค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นรถตู้มุ่งหน้ามายังสนามบินดอนเมือง
อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงทุ่มหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
เขาไปนัดรวมตัวกันที่บ้านของอดีตผู้สมัครสอสอเขตสามพักเพื่อไทย
ก็คือนายจรรย์อิสระบัณฑิตกุลค่ะที่บ้านเกาะแตงอำเภอคลองขลุง
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีรถตู้เดินทางล่วงหน้าไปแล้วนะไปแล้ว ห้าถึงหก คัน
ทีนี้นายจรรย์บอกว่าการกลับมาคอยการการมาคอยอดีตนายกทักษิณเนี่ย
ถือว่าเป็นการสมใจที่รอมาสิบเจ็ดปี
เพราะว่ารอมากแล้วก็ตั้งใจจะมาส่งกำลังใจให้ถึงที่สนามบินดอนเมืองนะคะ
ส่วนกรณีพักเพื่อไทยจับมือพักของสองลุงล่ะ
อันนี้เนี่ยคุณจรัญบอกว่าทุกฝ่ายเคารพการตัดสินใจของผู้บริหารพรรค
แล้วก็สนับสนุนพักเพื่อไทยตลอดไป
ทีนี้คุณผู้ชมคะพาดูบรรยากาศจากกำแพงเพชรใช่ไหม
ขยิบมามาดูที่พิศนุโลกหน่อยถือป้ายอะไรกันบ้างเนี่ย
เพื่อนพิษณุโลก ยินดีต้อนรับท่านนายกนะคะต้อนรับรัฐบุรุษกลับบ้าน
แผ่นดินไทยยินดีต้อนรับกลับมาช่วยประชาชนอีกครั้ง
นี่ค่ะถือป้ายแบบนี้แล้วก็ทยอยเดินทางขึ้นรถบัสเข้ากรุงเทพมา
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอนะรอทำสัญลักษณ์มือแบบนี้
ให้อดีตนายกทักษิณได้เห็นพอลงเครื่องที่สนามบินดอนเมือง
แล้วก็เนี่ยค่ะช่วงนี้เนี่ยเดินทางใกล้จะถึงที่ดอนเมืองแล้วนะ
สำหรับรถบัสจากพิศนุโลกกลุ่มนี้นะคะ
พอนึกย้อนไปเออเนอะนึกถึงทีไรก็จะนึกถึง